เพราะว่าเอาจริงนะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาจนถึงวันนี้
เราได้ยินรายงานข่าวคนเสียชีวิตนี่รายวันเลยนะคะ

ล่าสุดเนี่ยค่ะมีผู้เสียชีวิตรายที่สิบเก้าแล้ว

ว่าลูกสาวจากพวกเราอย่างสงบแล้ว
ตอนตีสองห้าสิบนี่ค่ะ

ที่เสียชีวิตแล้วน้องไอซ์เนี่ยเป็นแฟนของน้องอิ่ม
ฉัดชัยชื่นค้าคุณจำได้ไหม
นักร้องที่เสียชีวิตในคืนที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะคือนักร้องเสียชีวิตก่อนนะ

ส่วนน้องไอซ์เนี่ยบาดเจ็บสาหัสเพราะไฟคลอกนะคุณนะ
คือคุณหมอบอกว่ามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย
แล้วก็ต้องประคองอาการมาตลอดนะคุณนะ
คุณแม่บอกเลยนะเพราะว่าจริงหลังจากเกิดเหตุ
แม่ก็เฝ้ารอดูอาการลูกทุกวัน
อย่างเมื่อวันแม่ที่ผ่านมานะวันศุกร์ที่สิบสองสิงหาค่ะ
บอกว่าเป็นวันแม่ที่แม่ได้รับอนุญาต

ร่างกายของลูกถูกพันเหมือนมัมมี่
เปิดไว้แค่ปากกับจมูกเพื่อต่อท่อหายใจ
แล้วหมอก็บอกนะว่าลูกแม่ตอบสนองน้อยมาก
โอ้โหอีกอย่างหนึ่งที่มันทรมานจิตใจคืออะไรรู้ไหม
หัวอกคนเป็นแม่แทบสลายเลยเพราะว่าเจอหลาน
หลานคือลูกของคุณไอซ์ชื่อว่าน้องโมนาห้าขวบอะค่ะ
หลานถามถามยายว่าแม่ไอซ์ทำไมไม่มาหาหนู
หนูอยากเจอแม่ไอซ์นี่แหละค่ะ
สิ่งที่คุณยายได้ยินแล้วก็ปวดใจมากนะ
ผู้เป็นแม่บอกว่าน้องไอซ์หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
ก็ได้รับการรักษาตัวแล้วก็ถูกย้าย
จากโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบ
หลังเข้ารับการรักษาได้เพียงคืนเดียว
ก่อนจะถูกส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลชนบุรีนะ

คือน้องไอซ์มีบาดแผลลึกจากการเกิดไฟไหม้ร้อย
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
ร่างกายทั้งหมดถูกพันด้วยผ้าก๊อส
การตอบสนองน้อยลงคุณ
มันก็มีคลิปเหมือนกันนะที่คุณแม่เข้าไปเยี่ยมนะฮะ
แล้วก็ถ่ายไว้ร่างกายมีแต่ผ้าก๊อส
มีเลือดไหลผ้าก๊อสก็ชุ่มเลือดเหมือนกันนะครับ

พร้อมกับมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
และเกิดภาวะช็อกทำให้เสียชีวิตลงในที่สุดนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เอาจริงนะเมื่อวานนี้คือคุณแม่ยังโพสต์อยู่เลย
บอกว่าตอนห้าโมงเย็นหมอคุยกับแม่เรื่องอาการของลูก
ที่บอกว่าหมอยังพูดอยู่เลยว่าน้องเก่งมากที่อยู่ได้จนถึงวันนี้
แล้วหมอก็ไม่รับปากด้วยว่าลูกสาวแม่จะอยู่ได้ถึงวันพรุ่งนี้ไหม
เพราะว่าหมอต้องให้ยากระตุ้นหัวใจเยอะมากค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณแม่โพสต์อาการลูกตลอดเลย
แล้วแม่ก็บอกด้วยนะบอกว่าหลังจากนี้ลูกคงจะไปอยู่บนสวรรค์

มีข้อความที่น้องเคยเขียนให้แม่ส่งข้อความมาถึงแม่นะคะ
บอกว่ารักแม่นะขอบคุณที่ทำให้หนูได้เกิดมา
รู้นะว่าแม่ลำบากอีกไม่นานหนูจะเลี้ยงแม่กับน้องเอง
คนก็เข้าไปร่วมไว้อะไรเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าน้องเสียชีวิตคนก็แชร์คลิประหว่างน้องนะ
กับสามีใช่ไหมคุณอิ่มใช่ไหมนักร้อง

เนี่ยค่ะที่เคยโพสต์อยู่ในสตอรี่นะคะ อืม

ที่คุณแม่บอกว่าครั้งแรกได้รับจากเจ้าของผับหนึ่งหมื่นบาท
ก็ประสานขอเพิ่มไปอีก สามหมื่น บาท

แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมเพียงแค่หนึ่งหมื่นบาท

คือตอนนี้คุณแม่ก็ยอมรับว่าทางครอบครัวเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
ไม่มีเงินสำรองแม้แต่จะทำศพนะฮะ
จากนี้ไปก็จะดำเนินการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
เพื่อคืนความยุติธรรมให้กับน้องไอซ์อีกหนึ่งคน

รายแล้วแล้วก็ยังมีคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่